สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ เออ เนาะทำไมฮะ ใส่เสื้อแคร์เออดีนะดูวัยรุ่นดีลดอายุลงไปเยอะดี
มันเป็นประเด็นไง มากมีคนเอาไปถามเลยคุณแม่ ไปโซเชียล ว่า ว่า ว่า ใครสวยกว่าใคร
เขาถามว่าอีช่อเนี่ย คำนี้ มันมาจากอะไร คำนี้
พี่เราพูดแบบว่าเราหลุดพ้น แล้วปล่อย ออกไปนี่นี่นี่นี่
คุณดูนี่ถามพี่น้องชาวราชบุรี
อีช่อภาษาถิ่นแปลว่าอะไร

ก็จริงแล้วถ้าสมมุติเราคิดถึงตามหลักความจริง
อีช่ออาจจะหมายถึงคนคนใดคนหนึ่ง
แต่ถ้าช่อในรัฐสภาแล้วเนี่ยก็หมายถึง ช่อชื่อไอ้ช่อมันชื่อจริง พันนิกา ช่อพันนิกา
ช่อพันนิกา ก็คือเป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็เป็นโฆษกพักอนาคตใหม่
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณปารีนาไกรคุปคุณปารีนาไกรคุปคือใครก็เป็นสสหญิงเขต
เจ้าของวลีเด็ดวันนี้วลีฮิตเลยว่าอีช่อ นะฮะ ถูกต้อง
ไลฟ์สดกล่าวถึงหาถึงสอสอบุคคลหนึ่งของพักอนาคตใหม่
หรือพักสีส้มเนี่ยจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดีย
ชาวเน็ตเนี่ยไปขุดค้นว่าเฮ้ยผู้หญิงคนที่พูดว่าอีช่อเนี่ย
เป็นถึงลูกนักการเมืองนะแล้วก็เคยได้รับตำแหน่งอะไรคุณรู้ไหม
นางงามมิตรภาพ นางงามมิตรภาพจากเวทีนางสาวไทยมาแล้วด้วยนะครับ
ไปปีของนุ้ยสุจิรา อ๋อปีเดียวกับนุ้ยสุจิรา
เดียวกับนุ้ยสุจีราเธอได้นางงามมิตรภาพ โอ้โหเอ้าทำไมมาด่าอีช่อล่ะนะ
คุณปารินาไกรคุบเนี่ยเอาจริงนะวันนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
สสจากจังหวัดราชบุรี ถูก แต่ เคยเป็นมาสี่สมัยแล้วด้วย สมัย แรกนี่เป็นกับไทยรักไทย
แต่วันนี้ณพศเนี่ยเป็นของพลังประชารัฐเนาะ
แล้วก็ได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คของตนเนี่ยโดยกล่าวว่า
นางสาวพันนิกาวานิชสสบัญชีรายชื่อแล้วก็โฆษกพักอนาคตใหม่เนี่ย
เอาตรงถ้อยคำที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ
เนื่องจากไม่พอใจกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งตอนเปิดประชุมรัฐสภา
ตอนนั้นทุกคนที่จริงแล้วมันก็ดุเดือดกันพอสมควรนะวันนั้นนะฮะ
แล้วก็จนทำให้เกิดเสียงวิภาควิจารณ์ในโซเชียลมีเดียกันอย่างมาก
กระทั่งมีชาวเน็ตเนี่ยไปขุดหาประวัติของสสผู้หญิงคนนี้เลยนะฮะ
สสผู้หญิงคนนี้คือมีการไปขุดประวัติกันพอสมควรเลยล่ะ
อย่างที่บอกว่าเป็นนางงามมิตรภาพในปีเดียวกับคุณนุ้ยสุจิราแล้วก็เป็นคนจังหวัดราชบุรี

นตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์อดีตสสราชบุรีเจ็ด
สมัย เนาะแล้วก็เนี่ยแหละฮะมีคนไปขุดคุยประวัติขึ้นมา คือเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
อย่างที่คุณดำบอกเกิดขึ้นในตอนที่ในสภาเพิ่งเปิดไปเมื่อเร็วนี้
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับในวันนั้นคุณพันนิกาหรือคุณช่อเนี่ย
เขาได้มีการคุยหรือว่าพูดกับทางท่านประธานสภาในวันนั้นนะครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในวันนั้นเนี่ยนะฮะทางคุณพันธิพาเนี่ย
น่าจะไม่ได้มีการขอยกมือขอท่านประธาน

เหมือนกับพูดไปเลยปรากฏว่าทางคุณปรินา
ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ถือว่ามันไม่ใช่มารยาทมองอย่างนั้น
ไม่ใช่มารยาทก็เลยมีการ ต่อล้อต่อเถียง

คุณช่อเขาใช้คำว่าขอหารือกับท่านประธานค่ะ
คือตอนนั้นตอนที่จะเสนอชื่อรองประธานรัฐสภาคนที่หนึ่ง

ให้คุณสุชาติกับคุณเยาวลักษณ์
คุณสุชาติพี่ชายฉันกับคุณเยาวรักษ์

คุณสุชาติคนรู้จักฉันเนี่ยนะกับคุณเยาวรักษ์เนี่ยดีเบตกัน
คุณช่อเขาบอกว่าอยากให้รองประธานสภาเนี่ยเป็นของผู้หญิงบ้าง
เพราะว่า แปดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้หญิงไม่เคยถึงตำแหน่งรองรองประธานสภาคนที่หนึ่งเลย
แล้วมันมาเข้าตรงแท็กของไทยรัฐได้ยังไง

พอหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางคุณเอ๋นะคุณเอ๋เนี่ยคุณปรินาเนี่ย
เขาได้มีการมาไลฟ์นะครับบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบว่าถูกต่อว่าต่อขานจากชาวเน็ต
ทีนี้เขาเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะไปตามเนี่ยอีช่อเนี่ยฝากบอกอีช่อหน่อยละกันนะ
บอกว่าให้มาไลฟ์กันในเฟซบุ๊กเลยว่าเป็นยังไง
ปรากฏพอพูดคำนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยชาวเน็ตก็เข้าไปด่าเลย
บอกทำไมถึงเป็นแบบสอสอแล้วใช้คำพูดแบบนี้ทำไมใช้คำว่าอีนู่นนี่นั่น
ใช้อีช่อได้ยังไงเรื่องราวมันมีการผูกกันมานะฮะ
เพราะหลายคนมองได้ว่าคนที่ใช้คำว่าอีช่อเนี่ยอีช่อคำว่าช่อเนี่ย
น่าจะเป็นคุณพันนิกาถูกไหมฮะ
หมายถึงก็คือก็เคยช่อนั่นแหละ
ถูกต้องไปไปมามาปรากฏว่าล่าสุดผมได้มีการคุยนะฮะ
กับเนี่ยแหละครับทางคุณเอ๋เนี่ยคุณเอ๋บอกเลยบอกว่า
ไม่ใช่คำว่าอีช่อเนี่ยจริงแล้วเป็นคำด่าของภาษาบ้านเขา
เป็นศัพท์ท้องถิ่นใช้ตำหนิคนไม่มีวินัย
เหมือนคนไม่มีวินัยไม่มีมารยาทก็จะใช้คำว่าอีช่ออีช่ออะไรอย่างนี้
ทีนี้เนี่ยผมก็ถามบอกคำว่าภาษาบ้านคุณเนี่ย
บ้านเนี่ยคืออะไรคือราชบุรีเหรอเขาก็แบบไม่ใช่
เป็นเขาเป็นคนโพธารามเป็นภาษาโพธารามเหรอครับ
ไม่ใช่ถามไปถามมาสุดท้ายแล้วอ๋ออีช่อเนี่ย
เป็นคำที่ใช้ในบ้านเลขที่เขาระแวกบ้านเลขที่เขา
เอาง่ายไหมถ้าสมมุติจะพูดไปตรงไปตรงก็แถไปเรื่อย
ก็เหมือนกับแถคำตอบไปเรื่อยอะ อะไรประมาณอย่างนั้น
แถวบ้านสามสี่หลังอาจจะใช้คำนี้ก็ได้
ใช่ไหม แล้วตัดไปที่ ชื่อเล่นชื่อคุณช่อแต่ว่าชื่อจริงคุณพนิกาเขา

ตายแล้วเดี๋ยวฉันไปเรียกไอ้ช่อไอ้ช่อฉันจะโดนหรือเปล่าคุณช่อ
คุณช่อพันนิกาเนี่ยเธอก็บอกผมก็ถามว่าจะฟ้องไหมเรื่องนี้

เธอไม่ได้ดูคลิปนี้เพราะว่าเธอรู้สึกว่าพอไม่ได้ดูเนี่ย
เธอก็ไม่รู้ว่าทางคุณเอ๋ไปว่าใคร
เธอก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้แล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะต้องไปฟ้อง

ถ้าเกิดไปเจอในสภาบอกคุยได้ไม่มีปัญหา
คนเรามันทำงานด้วยกันนะฮะเป็นสอสอเหมือนกัน

อย่างนั้นเราถามคุณผู้ชมผ่านไลน์ไหมคะว่า

ถามพี่น้องชาวราชบุรีอีช่อภาษาถิ่นแปลว่าอะไร

คนโพธารามที่เดียวกับพี่ลง คุณแม่คุณก็เป็นคนโพธาราม

แต่ว่าทางท่านทวีท่านก็ออกมาพูดลักษณะเดียวกันนะฮะว่า
บอกว่าคำว่าอีช่อเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการด่าคนที่มีมารยาท

คุณพ่อเขาออกมาพูดแบบนี้เหมือนกัน
ต้องไปอ่านเม้นต์โอ้ยไม่อ่านออกออกอากาศ ไม่ได้ เออโอเค

เป็นคำที่พูดเป็นข่าวที่พูดกันมาตั้งแต่บ่ายเนอะ

แต่ทั้งหมดคำว่าอีช่อมันเกิดขึ้นจากการไลฟ์
แล้วก็ท้าไลฟ์แข่งกันอย่างนี้
คุณแม่เจ็บไหมถ้ามีคนมาด่าคุณแม่อีช่อเนี่ย
ถ้าคุณมดดำสิแปลกถ้าอีมดดำแต่ปกติ นึกออกปะ

เร่งล่านักโทษชายนะฮะหนีออกจากโรงพยาบาลชิงมอเตอร์ไซค์

คือไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เมื่อเวลาประมาณสักเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับร้อยตำรวจเอกรุ่งเรืองเฮงฮูนะฮะท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สภ.เมืองสมุทรสา
นั้นได้รับแจ้งเหตุนะครับมีนักโทษชายที่เข้ามารับการรักษาตัวนะครับ
ในโรงพยาบาลสมุทรสาครเขาหลบหนีจะออกจากโรงพยาบาลไป

อยู่ที่มหาชัยที่สมุทรสาครนี่แหละฮะ
ก็จึงรุดไปตรวจสอบนะครับ
ก็เรียกว่าตอนนี้มีการสกัดจับก็ยังไม่เจอนะฮะ
จากการสอบถามนะครับนางสาวสิรินทรชวนนอกอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นพนักงานของร้านขายยานะครับแล้วก็เป็นผู้เสียหาย
บอกว่าตนเองขี่มอเตอร์ไซค์สีฟ้าน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ทถุงหกสองสมุทรสาคร
ซึ่งเป็นของนายสุชาติไม่ใช่ตันเจริญนะฮะวัฒนสิริชัยกุล
ไม่นึกว่ามันจะแว้งเออซึ่งทางคุณสุชาติคนนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นเจ้าของร้านนะเธอกลับมาจากการไปซื้อของกินที่ตลาด
โดยขณะที่กำลังจอดรถหน้าร้านนะครับก็ปรากฏว่ามีชายรูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่
อายุประมาณสามสิบปีใส่ชุดคนไข้โรงพยาบาลสมุทรสาคร
วิ่งเข้ามาหานะครับแล้วก็มาแย่งกุญแจจากมือเธอไปเลยนะครับ
พร้อมกับผลักตนอย่างแรงตนเองตกใจฮะจึงได้รีบวิ่ง
หนีเข้าไปในร้านพร้อมกับตะโกนให้คนช่วยแต่เมื่อออกมาก็พบว่าคนร้ายเนี่ยนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแล้วทั้งนี้ครับ
ได้มีรปภของโรงพยาบาลนั้นวิ่งตามมาด้วยโดยบอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
รถจักรยานยนต์นั้นแท้จริงแล้วเป็นนักโทษชาย
ที่หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลสมุทรสาครยิ่งทำให้เธอนั้น
ตกใจมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมขณะที่เจ้าหน้าที่รปภของโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ
ซึ่งวิ่งตามคนร้ายไปเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ตนเองเนี่ยเห็นคนร้ายวิ่งลงมาจากตึกผู้ป่วย
ตอนแรกเลยนึกว่าเป็นคนไข้โรคจิตนะฮะวิ่งลงมาคือเป็น
เหมือนกับเป็นคนไข้ของแผนกจิตเวชนะฮะวิ่งหนีมาก็พยายามช่วยกันสกัดจับ
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งมีผู้คุมวิ่งตามลงมาแล้วตะโกนบอกเอ้ยจับหน่อยจับหน่อย
นั่นมาคนร้าย เป็นเนี่ยเป็นนักโทษชายนะ มามาหาหมอ เนี่ยนะฮะ
สุดท้ายแล้วไม่ทันวิ่งไปขโมยนี่แหละฮะเห็นไหมฮะ

เป็นนักโทษชายจากเรือนจำพิเศษธนบุรีนะครับ
ในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ

มาเข้ารับการรักษาตัววันที่

ก็เลยถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะครับ

ยี่สิบเอ็ดขอโทษนะฮะในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

คอยคุ้มกันเฝ้าดูอยู่ปรากฏว่า

ช่วงเผลอไม่ได้ใส่กุญแจมือ
ไม่ได้อะไรใช่ไหม เนี่ยดูสิฮะไปผลักผู้หญิง

ด้วยนะยังจับไม่ได้เลย ยังจับ เดี๋ยวนี้คนเราโจรมันหน้าด้านขึ้นทุกวันเนาะ

อะไรติดคอติดคอทุกคนฮะ

แต่เมื่อวานวันก่อนเนี่ยเล่าในข่าวใส่ไข่แล้วก็ไปเจอหมอ

คือน้ำมันกัญชาที่คุณจะไปรักษาโรคได้เนี่ย

มาสกัดกันเองมันเมาแน่นอน
แล้วเวลามันจะน็อกทีเนี่ยมันน็อกสามวัน
ไอ้น้ำมันขวดดำน่าสนใจแล้วตอนนี้มันก็อาจจะมีเอฟเฟคถามว่า
น้ำมันกัญชามันก็มีฤทธิ์หมด
แต่ที่เขาเอามาใช้ทางการแพทย์เนี่ยเขาจะต้องมาสกัดว่า

มันจะมีเครื่องสกัดซึ่งก็โอเคล่ะราคามันหนักอยู่
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้เรื่องกัญชามีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
อันนี้ใช้สติในการรับฟังแต่เขาบอกว่ามันดีขึ้น

ที่ตำบลพุทธบาทอำเภอสนแดนนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นเหตุทำให้ภรรยาเนี่ยนอนไม่ได้สติ
เนื่องจากป่วยเอาจริงถ้าสมมุติจะใช้แล้ว

ป่วยติดเตียงเนี่ยมานานกว่ายี่สิบปี

ก็รู้ก็รู้รู้รู้ประดับสมองเดี๋ยวจะอ่าน อธิบายให้ฟังนะคะโอเคได้ครับครับ ผมครับ

กลับไปนอน บ้านเถอะ เออให้ไป รักษาตัวที่บ้านเถอะบอกอย่าง นั้นเลย อ๋อ
แต่หลังจากพยาบาลวิชาชีพก็ได้บอกเอางี้ละกัน

ลองใช้น้ำมันกัญชาดูแล้วกัน

พยาบาลวิชาชีพเขาบอกว่าลองใช้น้ำมันกัญชา
หรือน้ำมันสกัดจากกัญชา แล้วเป็นยังไง
วันอาการดีขึ้นมาผิดหูผิดตา
เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่เลยพี่
สามารถคือนอนติดเตียงปุ๊บสามารถขยับตัวได้
ซึ่งสามีของคุณจำนงหรือนางจำนงเนี่ยนะฮะนายบูรินเนี่ย
ระยะสุดท้ายเขาบอกก่อนหน้านี้ภรรยาเนี่ย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในตัวอำเภอเนี่ย
อาการคือซุดอาการไม่ดีเลย
ช่วงแรกติดเชื้อนั้นรักษาอย่างไรก็ไม่ดีขึ้น
แพทย์จึงบอกว่าเอาเถอะกลับไปนอนที่บ้านเถอะ
กลับไปนอนรักษาตัวที่บ้านก็เหมือนกับ รอวันตายอะเหมือนกับไปรอวันตาย

เพราะว่านางจำนวนไม่รู้สึกตัวแล้ว
ไม่มีอาการตอบสนองใดทั้งสิ้น
กระทั่งมีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
นะฮะนำน้ำมันสกัดเขาสงสารอะ
นำน้ำมันสกัดจากกัญชาเนี่ยมาให้ บอกเมื่อกี้นี้
แล้วก็หยดใส่ลิ้นแค่วันละหนึ่งหยดนะฮะใต้ลิ้นเนี่ยวันละหนึ่งหยด ใต้ลิ้นไม่ใช่บน ใต้ลิ้น
จำนางเริ่มกลับมาได้ แล้วก็ค่อยลุกตัว ลุกขึ้นได้ไหม
รู้สึกตัวเริ่มขยับพลิกตัวได้ สนทนาพูดคุยได้
ปัจจุบันเนี่ยใช้น้ำมันน้ำมันสกัดกัญชามาแล้วยี่สิบสี่วัน
ภรรยาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างแล้ว

โดยขึ้นนะฮะลุกนั่งเองพูดตอบโต้ได้เอง
ตนเองรู้สึกเฮ้ยอะไรวะมันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
หลังจากที่ได้ใช้กัญชาก็รู้สึกว่าเฮ้ย
กลับมาใช้ชีวิตมีเรี่ยวมีแรงได้ตามปกติ
ทางด้านพยาบาลวิชาชีพชำนาญการก็คือคุณอมรรัฐเสนานุช
เขาบอกก่อนหน้านี้ตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคข้อเข่า
เป็นไหมข้อเข่าเสื่อม ก็อายุไงหนู เป็นหวัดสิอีบ้าไม่เป็น ก็ฟลอปเหมือนกันตอนนี้ คุณเป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย
หวัดแล้วเป็นตุ๊ดมั้งเออ เออ ก็เธอถามได้ไงเป็นหวัดไหม คุณไม่ได้เป็นตุ๊ดเหรอ
ทำไมคุณต้องขี้มูกไหลสูดอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
เขาบอกอย่างนี้นะเพื่อนที่เป็นดารา ใช่ ให้ใช้ มีเพื่อนเป็นดาราด้วยนะ ชื่อ
น้ำมันสกัดกัญชา ปรากฏว่ารู้สึก ดีขึ้นไม่ไม่ คุณบอกว่าคุณชอบไปแจกเขาด้วย

อยู่เพชรบูรณ์ นะแล้วเขาบอกว่าพบว่าสรรพคุณเนี่ยรักษาโรคได้หลาย
อย่างซึ่งถ้าใช้ถูกต้องใช้แบบถูกวิธีนะฮะจึงรวมกลุ่ม
คนในพื้นที่เนี่ยขับเคลื่อนกัญชาให้สู่ระดับจังหวัด
อืม จังหวัดเพชรบูรณ์อย่างเช่นคุณหนูอนุทินเขาเคยบอกว่าบ้านหนึ่งให้หกให้หกต้น อืม
แต่มันจะเกลื่อนไปเขาก็บอกเอาอย่างนี้ไหมอยากจะเสนอภาครัฐอนุญาตให้ประชาชน
เนี่ยสามารถปลูกกัญชาเพื่อรักษาโรคเนี่ยอย่างน้อยนะตำบลละหนึ่งไร่ หนึ่งตำบลอะหนึ่ง
เพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่น้ำมันสกัดจากกัญชาเท่านั้นนะฮะต้นและใบของกัญชาก็สามารถเอามาต้ม
ลดเบาหวานคุณควรจะกินความดันเบา หวานอุ้มไม่ได้ผมกินไม่ได้ผม สูบผมก็ไม่ได้
ก็ฉันไม่ให้เธอสูบฉันให้เธอหยด ฉันอยากเห็นเธอ ไม่ได้ไม่ได้
นางอยากเห็นเธอตาย ร้องยัง เธอรู้ได้ไง เคย
ไม่ไม่ โอ้ย นี่คดีความยังไม่หมดอายุเดี๋ยวเถอะ เออนานหลายสิบปี

จริงเบงเขาบอกเบ่งอึแรงไปเนี่ย

สบาย ไม่สวน หนูเน้นสวน

โอเคฮะอีกหนึ่งเรื่องนักดื่ม อะไรฮะ
อันนี้เรารอดไปสาวนักดื่มเนี่ยต้องระวัง
มันมีคลิปเตือนภัยคลิปหนึ่งหนุ่มนิรนามเนี่ย
รอบเข้าห้องผู้หญิงอุ้ยกูนึกแล้ว

คือแฟนเพจเฟซบุ๊กนะฮะอาจุมม่าบ้าเกาหลี

ป้าป้าเกาหลีเนี่ยโพสต์คลิปเตือนภัยระบุข้อความว่า

ใครไปเที่ยวเกาหลีมองหน้ามองหลังกันด้วยนะครับ

ไม่ใช่แค่เกาหลีหรอกทุกที่แหละอย่าเปิดประตูมั่วซั่ว
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นตอนหกโมงเย็น
ตอนหกโมงเย็นนะฮะในคลิปมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเข้าห้อง

หลังจากปิดประตูแค่วินาทีเดียว
ผู้ชายตามมาแล้วก็พยายามจะเข้าไป
แต่โชคดีเข้าไปไม่ทัน
ถวนั้นสักพักก่อนลงไปพอผู้หญิงเห็นคลิปเลยไปแจ้งความเอาไว้ฮะซึ่งตอนนี้ผู้
ไม่ไปไหนเลย ก็มันเดินวนไปวนมา มันก็คงรอว่าเผื่อผู้หญิงออกมาอีกทีมันก็สวบกับคุณแม่ พี่เกมมาดูจังหวะเลยนะ พอประตูมันแบบฟุบมันกัดจะฟุบไปเลยแต่มันไม่ คือปอ
จำกันแม่นนะจะได้ไม่ต้องคอยเปิดดูอีก
นะฮะอันตรายเผื่อมีคนตามมากัน
นั่นไง นี่ ช่วงนี้เกาหลีก็น่ากลัวไม่จบสักที
ซึงลีเนี่ยคุณแม่ ก็ไม่จบ อะไรอะ ไปถึงประธานหยางแล้ว

หัวหน้าค่ายอะไร มีคดีเพิ่มด้วย

ตอบพี่หนุ่มหน่อยพี่หนุ่มว่าอย่างกุ้ยเฟยเหรอ
กินแบบเด็กมากเลยหรือเปล่าอยากกุ้ยเฟย

ถ่ายไม่ออกแล้วก็เบงใหญ่เลยเนี่ยนะคะปรากฏว่ามันไม่ดีหรอก
ยิ่งเบ่งหนักเนี่ยมันจะมีผลมาก
บางคนเนี่ยกินยาถ่ายกินอะไรเนี่ยนะฮะก็มีมีผลอีกแบบหนึ่ง

เขาบอกว่าผู้หญิงฮ่องกงคนหนึ่งเข้าห้องน้ำ
ไปเบ่งอุจจาระแบบสุดแรงเกิดเพราะว่าอึไม่ออกนะฮะ
เธอสูญเสียความทรงจำหลังจากเบ่งออกไป
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตตลอดสิบปีที่ผ่านมา
คุณพระช่วย เหตุการณ์นั้นสร้างความตกตะลึงให้อย่างมาก

แต่หลังจากตรวจร่างกายนั้นไม่พบอะไรที่ผิดปกติเลยค่ะ
ในสมองก็ปกติดีแต่จำอะไรไม่ได้ที่ผ่านมาสิบปี
อย่างไรก็ตามเคราะห์ดีอย่างมากที่เธอนั้นสูญเสียความทรงจำ
ในระยะเวลาที่ไม่นานเธอกลับมาจำได้อีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเวลาผ่านไปแปดชั่วโมงหลังจากเบ่งอึ
ซึ่งเธอจำไม่ได้สักนิดเลยว่าเธอสูญเสียความทรงจำน่ะ
เรียกว่าลืมซ้ำซ้อนเข้าไปอีกลืมว่าตัวเองลืม
ทางด้านนายแพทย์เผิงเจียเจียสงเนี่ยท่านเป็นนายแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา
บอกว่าความเห็นกรณีนี้นะคะคือการสูญเสียความทรงจำระยะสั้น
กลุ่มอาการลืมเหตุการณ์ทั้งหมดชั่วคราวเนี่ยนะคะ
เกิดจากที่หลอดเลือดดำทำงานผิดปกติค่ะคุณ
เกิดจากการอุดตันแล้วก็ส่งผลกระทบกัน

เพราะเราไปเบ่งมากมันบีบให้เลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง

การที่เธอรวบรวมกำลังแล้วก็เบ่งอุจจาระอย่างรุนแรงนั้น
อาจจะส่งผลให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ
โอ้คงจะนานเนี่ยอืดนานเนี่ยนะฮะ
จนเกิดเหตุการณ์ลืมลืมลืมลืมแล้วก็ไม่มีความทรงจำ
แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็เกิดอย่างชั่วคราวนั่นเองนะคะ
อาการนี้เกิดได้ยากแต่สามารถเกิดได้กับผู้ที่

ถ้าหากมีการสูญเสียความทรงจำเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
ควรจะนำตัวส่งโรงพยาบาลให้พบแพทย์เร็วที่สุด
เพราะผู้ป่วยที่ประสบภาวะอย่างนี้
เสี่ยงที่จะมีความเป็นโรคหลอดเลือดในสมองเพิ่มขึ้นถึง

ใช่เพราะแค่เบ่งอือเพราะอือไม่ออกนี่ไปใหญ่เลย

เวลาเบ่งหรือว่ายกของหนักเนี่ยแตกได้เลยพวกนี้
เวลาเบ่งอึเบ่งอุจจาระเนี่ยแป๊ะ

เพราะบางทีในสมองไม่เห็นว่ามันขอดไม่เจอ
มันต้องทำซ้ำซ้อนใช่
บางทีก็ไม่เห็นไอ้เส้นที่มันจะแตก อ๋ออ๋ออ๋อ

เราก็บอกว่าคุณแม่เยี่ยมคุณย่าอยู่

อ่านข่าวดีกว่านะจะได้ออกเบรก
ไปเรื่องพลังโซเชียลนะฮะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพลังโซเชียลกัน
ตามหาพ่อสาวถูกรถชนเสียชีวิตนะฮะพ่อเนี่ยก็เรียกว่าได้มางานของลูกเป็นครั้งสุดท้ายคุณผู้ชม

มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความขอความช่วยเหลือ
ขอให้สังคมออนไลน์นะครับช่วยกันตามหาชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นพ่อของเพื่อนสาวอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิต
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะครับ
เนี่ยนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมปี หกสอง
โดยระบุนะครับว่าพ่อกับแม่ของเพื่อนเนี่ยนะฮะ
ได้แยกทางกันตั้งแต่เพื่อนอายุได้ห้าขวบ
อยากให้พ่อนั้นไปร่วมงานชาปนกิจ
เป็นครั้งสุดท้ายนะครับล่าสุดนะฮะ
พ่อของเพื่อนนั้นมาถึงแล้วขอขอบคุณทุกคน
ทุกหน่วยงานที่เป็นสื่อกลางช่วยเหลือการตามหาพ่อ
ในครั้งนี้ที่ทำให้เพื่อนได้เจอกับพ่อ
ถึงจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ตามทางครอบครัวของเพื่อนๆและญาติญาติ
ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะซึ้งในน้ำใจคนไทยมาก
ที่ทำให้ได้รู้ว่าคนไทยนั้นไม่เคยทิ้งกัน
คือเรื่องของเรื่องคือผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณแตง
เขาเสียชีวิตนะครับเพราะว่า
ไปเสียชีวิตที่ภูเก็ตขับรถแล้วก็ยูเทิร์นรถไปตรงโค้งมรณะ
แล้วก็รถประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ปรากฏว่าตัวเธอเองเนี่ยนะฮะอายุแค่สิบเก้าปีเท่านั้นเอง
แล้วก็ไม่เจอกับพ่อมาตั้งแต่เธออายุห้าขวบ
หลังจากนั้นพอเสียชีวิตเพื่อนก็เลยพยายามตามหาคุณพ่อ
ว่าประกาศยังไงพ่อเนี่ยอยากให้มาเจอลูกเป็นครั้งสุดท้าย

สุดท้ายพ่อรับรู้จากพลังโซเชียลพ่อเลยมา

ก็คือน้องแตงเนี่ยมีลูกวัยขวบเศษ

ไม่ฮะ วัยขวบเศษ คลอดแล้ว คุณแม่วัยใสฮะ
ซึ่งณวันนี้ ลูกใครเลี้ยงอะ

ก็คือมีการแชร์ให้เห็นกันนะครับว่า
เหมือนกับเด็กก็ยังแบบมามาอยู่ในงานของแม่อะไรอย่างนี้

ไม่รู้ว่าแม่ไปแล้วอะไรอย่างนี้คือเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอะ

เจนนี่ประกาศข่าวดีท้องแล้ว

ยังปีเดียว เออ ปีเดียวท้องโอเคแล้ว โอเค ช่วงหน้ามาดูกัน
เจนี่หลังจากที่แต่งงานกับมิกกี้นนท์เนี่ยนะฮะ
ได้สักพักล่าสุดเจนนี่ เอาชื่ออะไรนะ อรพาส นนอรพา
หลังจากที่ถือเคล็ดเก็บเรื่องท้องไว้อยู่เนี่ยสามเดือน เออดูสิ

มีคนมาเข้ามาแสดงความยินดีกับคุณเจนนี่

มีคนทำบุญให้ด้วยว่าที่บอกว่าทำบุญตอนเช้าอะ
เขาบอกว่าเรา รอคอย ที่จะบอกข่าวดีน่ารักน่ารักมานานแล้ว อันไหนคือเด็กดู
เราแทบจะอดใจไม่ไหวกับการต้อนรับลูกน้อย
ที่กำลังดูโลก นะฮะ หลายคนเห็นข่าวนี้ก็ต่างดูโลก
แต่ความยินดีกันยกใหญ่โดยเฉพาะเพื่อนแก๊งนางฟ้านั่นแหละ
ที่เห็นจะแบบมีหลานอีกคนแก๊งนี้เขามีลูกกันเยอะดีเนาะ
เต็ปต่อไปก็รู้ว่าเจนี่กับมิกกี้เนี่ย
ว่าจะมีลูกสาวหรือลูกชาย

คุณคริสหอวังนี่นับอยู่ไหมคะ

โหนี่ดูดิคนแทบจะไปยินดีทั้งวงการแล้วเนี่ย

เขาอยากให้พี่เจนี่ได้เพราะพี่เจนี่รักเด็กไง
ใช่ไปเลี้ยงของนานาอยู่นานมาก
พอล่ามีเยอะมากพอล่ามีเยอะสุด วุ้นเส้นไม่มี
พอล่าลูกน่ารักน่ารักทุกคนเลย
ครบแล้วเดี๋ยวรอวุ้นเส้นอีกคนนึง
อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวมาก

สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นแฟนดารา
คือการถูกคุกคามคนที่ชอบต่อส่งข้อความเข้าไปต่อว่า
เธอเพียงเพราะไม่ใช่คู่จิ้นที่ต้องการ ไปว่าเขาถึงรูปร่างหน้าตา เออ
บ้าบอมากเลยนะคะบนโลกออนไลน์นั้นเผยแพร่ข้อความของน้องมีนนะครับ
เป็นภาษาอังกฤษยาวเหยียดเลย บอกว่าคุณอยากจะเห็นข้อความที่ก่นด่าทั้งหมด
ที่ฉันได้รับหรือเปล่าไม่เป็นไรหรอกนะเพราะมันทำร้ายจิตใจฉันมาตลอดห้าปี
และจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆฉันเข้าใจและเริ่มชาชินแล้ว
แต่มีอย่างที่ฉันอยากจะบอกก็คือว่าฉันอาจจะไม่ได้สวยหรือสมบูรณ์แบบ
อย่างที่พวกคุณวาดฝันเป็นไอดอลอย่างที่เหมาะสมอย่างที่พวกคุณอยากให้เป็น
แต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดฉันไม่ได้ทำร้ายใครฉันแค่อยากจะมีชีวิตอย่างคนธรรมดา
ที่พร้อมจะเป็นผู้ที่สนับสนุนแฟนของฉันในทุกๆงานที่เขาทำ

ตลอดเวลา แปด ปีที่เราอยู่ด้วยกันมา ฉันไม่เคยอัปโหลดรูปที่ไม่งามไม่เหมาะสม
หรือทำร้ายจิตใจของใครเลยฉันขอโทษด้วยหากทำอะไรที่คุณให้คุณไม่พอใจ
ฉันรู้ว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าใจความรู้สึกของฉัน
หากคุณพยายามมาเป็นฉันคุณจะรู้ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน
ไม่หรอกคือติ่งของต่อก็เหมือนกับไม่ชอบไม่อยากให้แบบต่อเป็นแฟนอะ
นักข่าวของเราบอกว่าเป็นแฟนชาวจีนเข้าไปแบบว่า

แต่น้องต่อเขาก็ยืนยันว่ายังเลือกคนนี้อยู่

ไปไปไปไปนั่นเขาทำไมนะ

ต่อเป็นพระเอกที่น่ารักสุด

จริงมัน เจมส์จิก็ สงสารเจมส์จิอะ มันเป็น
มันก็ต้องมีคู่เป็นธรรมดา
ถ้าเรารักคนดาราที่ชอบแล้วเขามีความสุข

เออถ้าเกิดเขาทำตัวไม่ดีเจ้าชู้ก็เข้าไปด่า

ได้เห็นต่อช่วงนี้ยัง เห็นสิหัวใจศิลาโถเล่นดีมาก
จูบจังเลยจูบทุกตอน
เดินเข้ามาที่ตึกอะพองแบบ

ว่าพกแสงส่วนตัวมา

นี่นี่ดู กำลังแบบเต็มเลยกำลังอิ่ม กำลังมา

มาเล่นที่เล่นคู่กับณเดชน์ก็ยังไม่หนุ่มเต็มที่นะ
ก็ยังเสียงแบนอยู่แต่ตอนนี้คือมันเสียงคุมอะไรได้ ฟิลลง feeling แล้วแบบ
อะไรก็ดีแม่ส่ง บทนี้แหละหัวใจซี

เลยเลยว่าเรื่องนี้น่าจะอยู่แกมมี่ยี่สิบห้า เออใช่เอาที่สบายใจ
เบรกกันสักครู่ฮะ เอาไปเรื่องต่อไปนะฮะสองร้อยห้าสิบ ก็เขียนคุณมดดำมาเขียนสองร้อยห้าสิบเสียงแล้วไม่รู้หยาดทิพย์ ไม่ได้
เรื่องหยาดทิพย์ ลงรูปรูปรูปอวดช่อดอกไม้ ลุ้นสถานะทางหัวใจ ทำไมอะ

ไหนขอดูรูปนั้นหน่อยสิ นี่ หลังจากเลิกรานะครับกับอดีต

ต้นปีที่ผ่านมา จนกลายเป็น สาวโสด สุดแซ่บครั้งที่แล้วก็ นั่นไงเธอ
ครั้งที่แล้วกุหลาบเต็มเรือยอดจำได้ไหมล่ะ

ล่าสุดดูเหมือนว่าหยาดทิพย์นะครับ
จะมีความรักครั้งใหม่กลับมาแล้วนะฮะ

โดยสาวหยาดทิพย์ได้โพสต์ภาพถือดอกไม้
อยู่ในรถ อยู่ในรถอยู่ในรถช่อสวยลงไอจีพร้อมแคปชั่นความสุขเล็กๆของ วาย ที Happy วาย ที บ่งบอกสถานะ happy สุดๆนะฮะ คือหยาดทิพย์
ขณะที่เพื่อนสาวอย่างคุณพลอยเอดาคุณซีแนมสุนทรนะฮะ
ก็เข้ามาคอมเมนต์วิดวิวแซวกันแบบรัวๆ
เนี่ยนะครับ ว่าแต่เจ้าของช่อดอกไม้คนนี้ วีด

แต่นางก็คือก็นางก็ขับรถแพงอยู่แล้วนะ

ไม่ใช่รถหยาดนี่สีแดงแน่ๆ

เมื่อก่อนเนี่ยเกิดมานิดเดียวคุณแม่รู้เลยเรื่องใคร
อ่านหัวข้อข่าวมดดำก็รู้แล้ว
เนาะแต่อยากจะเห็นเขาบอกว่าลูกชายพี่หมิวลาลิตาหล่อมาก

คนเล็กคนโตหล่อคมคนเล็กหล่อแบบฝรั่ง
คุณมดดำไม่สบายใช่ไหมคะ

แต่เขาบอกว่าตอนนี้เตรียมขึ้นแท่นเป็นทายาท

นี่ เฮ้ยเหมือน เอาเอาแว่นแม่มาใส่ร้าย

ชอบเป็นเมีย อีบ้า เหรอคุณชอบเป็นเมียอีบ้าเอาอ่านข่าวสิ อะงั้นก็มาดูคนนี้เขาอยากมีลูกก็คือคุณเจี๊ยบพิจิตาคุณบอยอนุวัฒน์เนี่ยแต่งงานกันไปนานแล้วนะฮะ
พวกบรรดาสื่อมีโอกาสเจอสองคนนี้

บอยเขาบอกคำพูดนะอันนี้พูดแบบที่บอยตอบเลยนะ

กำลังรู้ว่าจะเอาไงดี ว่าจะเอาไงดี เอาอย่างไรกัน

ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าแม่ของเราทั้งสองฝ่ายนะฮะ

เพราะถูกพอมีการทักเนี่ยก็หวั่นเหมือนกันแล้วก็
พอมาทักก็แบบก็หวั่นนะครับมีการหวั่นบ้าง
คือจะไปใช้วิธีธรรมชาติก่อนดีไหม

คือคุณเจี๊ยบเขาขอเวลาก่อนขอให้เขาได้ไปเที่ยวก่อน
คือถ้ามีก็มีแต่ยังไม่ได้ตั้งใจว่า

ถ้าหากว่ามีลูกกันจริงนะก็อยากให้ผ่านเดือนที่หกไป

ตอนนี้เราซ้อมเลี้ยงหลานครับแล้วตัวใหญ่มาก
หลานเขาเจี๊ยบลงอยู่เรื่อยเลยรูปหลาน

ทุกวันนี้มันก็เลยเหมือนกับการซ้อมใหญ่

แถลงแล้ว แคปชั่นทุกวัน อะ

แถลงอะไรอะ นะฮะ

แบ่งเค้กไม่ลงตัวยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ขอให้รอไปก่อน
อันนี้แหละคือคำถามที่คนถามกันมาเยอะเหลือเกิน

สวัสดีค่ะ